สื่อข่าวของเราปักหลักอยู่ที่นั่นนะคะแล้วก็โฟนอินเข้ามานะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่ดาวพี่ปุ้ยครับ
ผมยังคงอยู่ที่บริเวณด้านหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะฮะภาพ
สดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
คือบริเวณถนนทางขึ้นถ้ำหลวงขุนน้ำนั่งนอนนั่นเอง
ซึ่งข้อมูลล่าสุดที่ผมได้รับการยืนยันมาแล้วนะครับ
หมูป่าคนที่เก้าคนที่สิบคนที่สิบเอ็ดณขณะนี้ออกจากถ้ำหลวง
เข้าสู่โรงพยาบาลสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยได้รับการยืนยันแล้วเรียบร้อยนะฮะ
ส่วนอีกสองคนนั้นก็คือหมูป่าคนที่สิบสองและสิบสาม
มีความเป็นไปได้ที่จะรอให้ทั้งหมดนั้นมาพร้อมกันที่โรงพยาบาลสนาม
ก่อนที่จะเคลื่อนย้ายสู่รถพยาบาลฉุกเฉิน
ไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ณตอนนี้แผนการในการเคลื่อนย้ายนั้นจะเคลื่อนย้ายโดยรถฉุกเฉินนะฮะ
นี่คือข้อมูลล่าสุดณขณะนี้นะครับพี่ดาวพี่ปุ้ยครับ
คุณภูริพัฒน์คะคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานข่าวว่า
หมูป่าคนที่เก้าออกมาตั้งแต่สักช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที
ตอนนี้ก็ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลสนามเหรอคะ?
ถูกต้องครับหมูป่าคนที่เก้าเนี่ยออกมาเป็นคนแรกช่วงเวลาตามที่พี่ปุ้ยบอกเลยนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยหมูป่าคนที่เก้าเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม
เพื่อประเมินอากงอาการอยู่ซึ่งตามแผนหลายวันที่ผ่านมาเราจะ
เราจะสังเกตเห็นว่าหากหมูป่าคนไหนออกมาแล้ว
ก็จะขึ้นรถพยาบาลออกไปเลย
แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นการรอที่จะให้ครบทุกคนก่อน
เพื่อที่จะเคลื่อนย้ายทีมข่าวคาดการณ์กันนะฮะว่า
อาจจะรอให้ถึงหมูป่าคนที่สิบสามถึงจะนำออกไปครับพี่ปุ้ยครับ
คือปกติคุณภูริพัฒน์เรื่องของการคัดกรองบริเวณโรงพยาบาลสนาม
จะใช้เวลาจุดนี้ประมาณ๒๐นาที
แต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าอย่างที่ดิฉันบอกไปคือ
คนที่เก้าออกมาช่วงสิบห้านาฬิกา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที

แสดงว่าขั้นตอนนี้คือไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะ

ถูกต้องครับคือระยะเวลาในการคัดกรองเนี่ย
ผมคาดว่าน่าจะเป็นดูจากอาการของน้องนะฮะ

ซึ่งคาดว่าน้องคนหมูป่าคนที่เก้าคนที่สิบเนี่ย
อาจจะอาการเนี่ยอาจจะยังดีอยู่
เพราะว่ายังต้องรออีกคนที่สิบเอ็ดคนที่สิบสองคนที่

เหลือสิบสอง สิบสามที่กำลังตามมาติดอยู่ในขณะนี้
โดยมีทีมแพทย์ของหมอภาคด้วยนะฮะ
จากทีมแพทย์ของหมู่ภาคก็จะเป็นหน่วยซิลที่ดำน้ำเข้าไปช่วยเหลือ
ณขณะนี้ก็ยังคงรอการลำเลียงน้ำออกมาอยู่ครับคุณปุ้ยครับ
ค่ะ คุณภูริพัฒน์คะและทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรารอจนครบ ห้า คนนะคะ
นับเฉพาะที่เกี่ยวกับทีมเฉพาะทีมหมูป่า
แสดงว่าขบวนเนี่ยอาจจะมีความยาวเหรอคะ?
ถูกต้องครับคือข้อมูลล่าสุดที่ผมไปตรวจสอบกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
บอกว่าได้รับคำสั่งให้รักษาความปลอดภัยตั้งแต่บริเวณถ้ำหลวง
ยาวขึ้นไปตามถนนพระหลโยธินพระหลโยธินเรื่อยไปจนถึงแม่จันทร์
แล้วก็แม่จันทร์ไปจนถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
คุณภูริพัฒน์คะ ฮัลโหลครับ คุณภูริพัฒน์คะเอ่อ
ขอทวนข้อมูลเมื่อสักครู่อีกครั้งค่ะสัญญาณมันขัดข้องค่ะ
ตั้งแต่ตรงถนนโยธินหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ย
มีชุดเฉพาะกิจชุดประจำตามจุดต่าง
เรื่อยไปจนถึงแม่จันทร์แม่จันทร์
แล้วก็เป็นโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะ
นั่นก็หมายความว่าการลำเลียงหมูป่าในวันนี้
จะเป็นการลำเลียงโดยใช้รถฉุกเฉิน
ที่กำลังจะออกมาว่าจะมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน
ที่จะลำเลียงส่ง โรงพยาบาลเชียงรายโดยรถฉุกเฉินนั่นเองครับ

เน้นหนักไปเรื่องของการจราจรทางรถมากกว่า
ความพร้อมทางรถยนต์มากกว่าเฮลิคอปเตอร์

ตั้งแต่ตอนเช้าและช่วงบ่ายบ่ายแก่เย็น

ถูกสั่งการให้เตรียมความพร้อมร้อย
ไม่ให้ใครที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปบริเวณใกล้เคียง
รวมถึงมีการปิดถนนทุกสายโดยรอบ

ว่าจะเป็นรถของชาวบ้านก็ไม่สามารถผ่านได้

ซึ่งระยะทางเนี่ยคือผมได้คุยกับชาวบ้านนะว่า
ปิดถนนของทางตำรวจเนี่ยก็ทำให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบว่า
จะต้องอ้อมไปอีกทางหนึ่งระยะเกือบสิบกิโล

อยากให้ภารกิจนี้สำเร็จโดยเร็วครับ
คุณภูริพัฒน์คะอธิบายเรื่องของการลำเลียง
ซึ่งรออยู่ที่บอกว่าจะไปพร้อมกัน

แต่เฮลิคอปเตอร์ที่จอดอยู่สนามฮอจันกระผักเนี่ยมีทั้งหมดสิบลำด้วยกัน
ลำเนี่ยมีเฮลิคอปเตอร์ของกองบินตำรวจสองลำ
แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ของทหารบกอีกสองลำ
ซึ่งการลำเลียงในครั้งนี้เนี่ยถ้าหากเปลี่ยนแผนจากการลำเลียง
โดยใช้รถฉุกเฉินมาเป็นเฮลิคอปเตอร์เนี่ย

เพราะว่าทางผู้ประชาการศูนย์ก็เตรียมความพร้อมอย่างร้อย
ถ้าเกิดเหตุการณ์เฉินหรือว่าเหตุการณ์ที่จะต้องลำเลียงโดยเร่งด่วนครับ
คุณพิรพัฒน์ที่คุณภูริพัฒน์บอกว่าเรื่องของการเตรียมการ
เน้นหนักไปเรื่องของการลำเลียงด้วยการจราจรทางบกหรือว่ารถพยาบาล
ได้สังเกตไหมคะว่ามีการเตรียมรถพยาบาลไว้กี่คัน
เฉพาะ ห้า คัน เฉพาะสำหรับทีมหมูป่าหรือว่าทีมแพทย์หมอภาคแล้วก็ทีมซิลด้วย
คือเมื่อตอนเมื่อตอนที่ผมสังเกตการณ์อยู่บริเวณตรงข้ามถ้ำหลวงเมื่อช่วงบ่ายนี้นะฮะ
ผมสังเกตเห็นรถพยาบาลขึ้นไปจำนวนห้าคัน
ซึ่งเป็นลักษณะการขึ้นพร้อมกันนะฮะทั้งห้าคัน
แต่ก็มีรถพยาบาลคันสองคันสามคันตามขึ้นไป
ผมคาดการณ์กันว่าน่าจะต้องมีการเตรียมความพร้อม
ให้กับทีมแพทย์และหน่วยซิลที่เข้าไปดูแลน้องด้วย

ทั้งสิบสามคนด้วยเช่นเดียวกันครับ

ตอนนี้สื่อที่กำลังรอทำข่าวอยู่จุดเดียวกับคุณภูริพัฒน์อยู่จุดไหนและบรรยากาศ

คือถ้าถ้าดูจากกล้องสดสดณขณะนี้เนี่ยนะฮะ
จะเห็นบรรดาสื่อมวลชนที่อยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามกับ

คือพวกผมเนี่ยอยู่กันบริเวณตรงไร่สับปะรดของชาวบ้าน
ซึ่งชาวบ้านก็อนุญาตให้เรามาอยู่ตรงจุดนี้
เพราะว่าเราต้องใช้จุดนี้เนี่ย
รายงานข่าวการเดินทางของน้องการลำเลียงการเคลื่อนย้ายของน้อง
เรียกว่าความเป็นอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงแต่
ทุกคนพร้อมในการนำเสนอข่าวในครั้งนี้
สื่อหลายสำนักเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ
ก็จะตั้งเต็นต์ลักษณะอย่างนี้ครับตั้งเต็นท์
ภาพอากาศที่แปรปวนนะฮะแต่ทุกคนเนี่ยก็ยังคงไม่ย่อท้อครับ
พร้อมที่จะเห็นภาพนำเสนอภาพของน้องหมูป่าให้ครบทั้งสิบสามคนครับพี่ดาวพี่ปุ้ยครับ
คุณภูริพัฒน์คะถ้าเกิดว่ามันฉุกเฉินแล้วต้องนำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นจริง
สภาพอากาศเอื้อไหมคะตอนนี้ค่ะ
ฝนตกหนักมากเลยนะฮะตรงที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ย

เดี๋ยวผมจะแพนกล้องขึ้นไปบริเวณ
มีแดดออกมาอยู่เป็นระยะ
ก็กำลังจะพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว

หมายความว่าสภาพอากาศพร้อมในการลำเลียงน้องอีกห้าคนครับ
คุณวิริพัฒน์คะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบจากวันสองวันก่อนเนี่ย
หมูป่าคนแรกกับหมูป่าคนสุดท้าย
ซึ่งสี่คนออกมาใช้เวลาตรงนี้สักประมาณสองชั่วโมง

ลักษณะหน้างานตอนนี้มันจะคล้ายกับวันสองวันก่อนไหม
ลักษณะหน้างานณตอนนี้ผมคิดว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
อาจจะใช้เวลาน้อยลงมากกว่าวันสองวันที่ผ่านมา
เพราะว่าเจ้าหน้าที่มีความพร้อมมีประสบการณ์
จากวันที่หนึ่งจากวันที่สองแล้ว
แล้ววันที่สามเนี่ยเขาอาจจะใช้เวลาในการลำเลียงน้อยกว่าหลายวันที่ผ่านมา

แรกเนี่ยเข้าไปตั้งแต่สิบโมงแล้วนะฮะ
แล้วก็น้องหมูป่าคนที่เก้าออกมาในเวลาสิบหกนาฬิกา
ซึ่งมันคือเวลาที่เขาใช้เวลาน้อยลงกว่าวันที่หนึ่งวันที่สองครับพี่ปุ้ย
ค่ะเอาล่ะค่ะคุณภูริพัฒน์สอบถามเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ถ้าเกิดว่ามีความเคลื่อนไหวหรือมีความคืบหน้า

สรุปแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้หมูป่า
คนที่เก้า คนที่สิบ คนที่สิบเอ็ด หรือคนที่หนึ่ง สอง สาม สำหรับวันนี้
มาที่โรงพยาบาลสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และคาดการณ์ว่าหมูป่าคนที่ สิบสอง สิบสาม ซึ่งครบ ห้า คนสำหรับวันนี้
จะมาสมทบที่โรงพยาบาลสนาม
เพื่อที่จะลำเลียงทั้งห้าคนไปโดยรถพยาบาล
ไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์